หันมารับบทบาทแม่เต็มตัว
บางคนบอกว่าเป็นนางเอกแล้วจู่มารับบทแม่เนี่ย
แต่สำหรับพี่ปูเป้รามาวดีบอกว่า

ยุคนึงสมัยหนึ่งยังจำกันได้ไหมพี่ปูเป้
นางเอกหน้ากลม แก้มป่องแก้มป่อง ค่าอยู่มากค่าอยู่
พี่ปูเป้เนี่ยไปแต่งงานมีครอบครัวลูกสองคนโตแล้วนะ
ฉันตกใจเฮ้ยลูกพี่ปูเป้คนโตอายุสิบเก้า คนที่สองสิบห้า
แล้วก็พี่ปูเป้บอกว่าให้เวลากับครอบครัวมาเยอะแล้ว
ตอนนี้คุณแม่ขอคัมแบ็คสู่วงการหน่อยนะ

เจอพี่ปูเป้ในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่คุณดูอะนี่คุณแม่ลูกสองแล้วดูลูกอายุสิบเก้า
แต่แม่หน้าเด็กมาก เราตะลึงในความสวยของพี่ปูเป้เสมอ
คุณผู้ชมเจ้าตัวบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอะไรที่ไปตัดผมบ๊อบมาค่ะคุณน้อง
ประกอบกับว่าช่วงหลังพี่ปูเป้ดูแลตัวเองมากขึ้น
ควบคุมอาหารก็เลยทำให้ดูสดใสกระชากวัยอย่างที่ใครหลายคนทักมาคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องน้องสาวเขาพี่เชอรี่เข็มอับสอนเนี่ย
จะกลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบเกือบสิบปีเหมือนกัน
ปูเป้ก็เป็นที่ปรึกษาให้น้องสาวแหละแล้วก็คอยซัพพอร์ตกันตลอด

ถ้าเราได้กลับมาเล่นละครคู่กันสักเรื่องคู่กับน้องสาวเนี่ย

เขาอยากให้เปลี่ยนลองเปลี่ยนลุคดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
พยายามแบบ ออกกำลังกาย นอน
เราก็พยายามทำทุกทางที่เราไม่ต้องเหนื่อยมาก
คุมค่ะก็พอพอมันเลขสี่แล้วอะเนาะ
ก็จะมีแบบว่ามี ไอ เอฟ บ้าง
ได้คุยค่ะก็ตอนก่อนรับเขาก็แบบ

แล้วเขาก็บอกว่าเออบทนี้เป็นบทที่เขาแบบอยากเล่น
ใดก็แล้วแต่นะรอติดตามผลงานแล้วกัน
แต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าพี่ปูเป้มาเจอกันกับพี่เชอรี่
เพราะว่าพี่น้องคู่นี้คุณภาพทั้งคู่
ใช่สวยทั้งคู่เก่งทั้งคู่นะคุณผู้ชมนะ
แต่เอาจริงนะพอมานั่งนึกแบบนี้
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากเห็นพระนางในยุคก่อน

อย่างในโซเชียลเนี่ยเราเห็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
คู่ขวัญในอดีตอย่างพี่เต๋าสมชัยกับพี่นัทมีเรีย

อยากให้คนยุคก่อนเขากลับมาเจอกัน

มีอีกหลายคู่คุณผู้ชมลองส่งข้อความมาแล้วกันนะว่าอยากให้คู่ไหน comeback มาเจอกันนะคะ